ก่อนหน้านี้คงได้ติดตามข่าวกันไปแล้ว
สำหรับโรงงานระเบิดที่จังหวัดสมุทรปราการ
โรงงานมิงตี้เคมิคอลนั่นเองนะคะ
หลายคนได้รับความเดือดร้อนจากเหตุระเบิดในครั้งนี้ค่ะ
คนบันเทิงเนี่ยนะคะก็ส่งกำลังใจกัน
รวมไปถึงข้าวสารอาหารแห้งรวมไป

เริ่มกันที่ณเดชน์คุกิมิยะกันเลยค่ะ

ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อกำลังใจ
ให้กับพี่นักดับเพลิงและผู้ประสบภัยค่ะ

จากเหตุไฟไหม้โรงงานสารเคมีมิงตี้นะคะ
ด้วยการส่งน้ำดื่มและข้าวกล่องจำนวนสามร้อยกล่องค่ะ
พร้อมกับข้อความให้ทุกคนปลอดภัย
แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไวกันด้วยค่ะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวใจบุญค่ะ
ต้องยกให้กับครอบครัวของคุณแม่คนสวย

คุณผู้ชมแม่เนยนี้นะคะตั้งใจทำข้าวกล่องเบื้องต้นตั้งเป้าเอาไว้ว่า สามพัน กล่องค่ะ
ตั้งใจจะแจกไปจนถึงช่วงกลางเดือนนี้นะคะ
โดยเริ่มแจกไปตามชุมชนที่เดือดร้อนค่ะ
กลุ่มคนเร่ร่อนพี่น้องประชาชนตามจุดตรวจโควิด
และบริเวณโดยรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เห็นแล้วมันบีบหัวใจจริงค่ะ

เธอและครอบครัวก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องคนไทยทุกคน
ขอให้ทุกคนสู้แล้วก็ผ่านพ้น

แต่ละคนก็เจอสถานการณ์แตกต่างกันไปนะคะบาง